ความสามารถคนนี้บ้างค่ะพี่เก๋ชนระดานะคะ
ถึงกับต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยค่ะ
แถลงเจตนาความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะคะ
หลังจากยื่นมือเข้าไปช่วยเจ้านมเย็นนะคะ
หลายคนคงจะทราบแล้วตามคลิปที่แบบน้องถูกตีนะคะ
เออนะคะแต่ว่ากลับโดนดราม่าค่ะ
ทั้งเรื่องเพิกเฉยไม่ยอมแจ้งความเจ้าของ
ไหนจะประเด็นแย่งกันดูแลกับอีกมูลนิธิหนึ่งอีกด้วยนะคะ คือเราไม่ได้บอกว่าเราจะยึดหรือไม่ยึดนะคะ ถ้าเกิดเราอ่านถ้าเกิดทุกคนอ่าน
โพสต์ที่เราเขียนไป แต่ว่าตัวเกเองเขียนโพสต์ชัดเลยว่า เราจะฝากไว้หนึ่งคืนเท่านั้น เพราะตามหลัก

ความที่เราได้รับการแจ้งเยอะมากๆเก๋ก็บอกทีมงานว่าถ้าเกิดอีกอีกอีก

ไม่ทราบมีการประสานงานในการส่งสุนัขตัวนี้

เรื่องคดีความเนี่ยเก๋ยกให้ทางทีมคุณได้เลย
แต่เราเนี่ยขอนำสุนัขไปตรวจก่อน เข้าใจแหละว่าทุกคนน่ะหวังดีนะ คะ แต่ที เนี้ยเดี๋ยวต้องหาข้อตกลงกันให้ได้เนาะ อืมค่ะใช่ ใช่ ถูกต้องแล้ว นะคะ ก็ถือว่าชี้แจงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นไปนะคะส่วน